ก็ปลายปีนี้จะแต่งงานแล้วนะคุณผู้ชม

ในวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นบุญที่แนะนำจริงนะไปกับคุณจุ๋ย

คือเด็กบางคนน่าสงสารเด็กทารก

ที่บอกว่าจะสร้าง๑๐กว่า๑๐ล้าน

เดี๋ยวเราไปอัปเดตทั้งหมดกับดีเจพุทธเลยค่ะ
ดูที่ดูทางไว้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการสร้างอยู่ครับ

ปัดเหงื่อมากครับพี่ใจหายแวบเลยครับ
ผมใช่ครับแต่ว่ามันก็คือการสร้างรากฐานให้กับชีวิต
มันคือการสร้างอนาคตมันคือการสร้างครอบครัว
ตอนนี้ตั้งไว้คร่าวๆน่าจะมีแตะประมาณ เกินครับใช่
เกินสิบครับ ผม สิบ สิบ สิบ ร้อยล้านเหรอคะ กี่ตารางวา คะเนี่ย